ดูเหตุวุ่นวายที่สนามบินนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีไฟล์ทบินถูกยกเลิกแล้วบอกว่าลงจอดไม่ได้อะไรแบบนี้
ทำให้ผู้โดยสารโอ้โหโวยกันหนักมากแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยวุ่นวายโวยกันหนักมากเพราะอะไรฮะ
คือผู้โดยสารเนี่ยนะครับเขาไม่พอใจที่สายการบินหนึ่งเนี่ย
คือเลื่อนกำหนดการทั้งขึ้นเครื่องลงเครื่องหลายครั้งแล้วนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้ผู้โดยสารเขาเดือดร้อนนี่คุณ
เดินทางไปทำธุระจะกลับบ้านในช่วงวันหยุดเนี่ย
มันเลยไม่ได้เลยนะฮะเสียแผนเสียแพลนไปหมดเลยนะครับ
กระทั่งสุดท้ายมีการยกเลิกเที่ยวบินกลางดึกด้วย
ผู้โดยสารตกค้างจะไปไหนล่ะ
เมื่อยกเลิกอยู่สนามบินต่อทั้งคืน

เพราะว่าบางสายการบินบางเที่ยวเดี๋ยวนี้มันมีเที่ยวบินน้อย
และอีกอย่างวันหยุดเขาต้องกลับบ้านต้องไปทำธุระกันนะครับ
ขณะที่ผู้โดยสารบางรายจูงลูกหลาน
เพื่อเตรียมเดินทางมากรุงเทพให้ทันเวลา
พบกับความผิดหวังแบบนี้คุณ

แล้วนัดที่เรานัดไว้เนี่ย มันก็เปลี่ยนไปหมดเลย เออ
คือมันเสียระบบชีวิตหมดเลยนะครับ

กลายเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายผู้โดยสารเขาโวยนะครับ
พร้อมติดแฮชแท็กบอกว่าเมืองคอนยกเลิกเที่ยวบิน
จนมีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปที่เจ้าของคลิปนะครับ

จึงเตรียมขึ้นเครื่องในเวลาสามทุ่มครึ่ง

สักพักพอใกล้เวลาสี่ทุ่มสิบ

โอ้โหเลื่อนสองรอบเริ่มจะรับไม่ค่อยไหวแล้ว
จนกระทั่งพอใกล้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบ
เอ้าอยู่ประกาศยกเลิกเที่ยวบิน

ผมเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเลื่อน เป็นไงคะเซ็งเนอะ

ผู้โดยสารไปกองอยู่ตรงเคาน์เตอร์เลย

แต่สายการบินพยายามเข้าเจรจากับผู้โดยสารนะครับ
แล้วก็เลื่อนการเดินทางเป็นวันรุ่งขึ้น
แต่คุณชะตาชีวิตผู้โดยสารในช่วงกลางคืน

เดี๋ยวจะพาผู้โดยสารไปเปิดห้องพักโรงแรมนะครับ
แต่ทีนี้คุณไอ้นอนพักนอนได้นะ
ไม่มีเครื่องมันแย่นะ
ต้องเข้าใจผู้โดยสารด้วยผู้โดยสารบอกแบบนี้
ผู้โดยสารทุกคนมีธุระเขาแพลนเวลาชีวิตทั้งหมดไว้แล้วนะครับ
กับการเดินทางเพื่อกลับบ้าน
เพื่อไปกับครอบครัวในวันหยุดยาวนะฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบเหตุสายการบินดังกล่าวนะครับ
พบว่าเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย
ได้มีการแจ้งการประงับการใช้เครื่องบินหนึ่งลำ
อาจมีการปรับตารางบินให้เหมาะสมคุณ
แค่หนึ่งลำมันสะเทือนไปถึงเที่ยวบินต่างมากมายนะครับ
ก็ต้องปรับการบินนะปรับตาราง
ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้คุณ

เหตุการณ์เมื่อกี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นคือ สิบสาม กรกฎาคม

ต่อมาถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ
ต้องรอคำชี้แจงของสายการบินดังกล่าวอีกครั้งนะฮะ

แล้วก็ในการดูแลผู้โดยสารต่อไปนะฮะ